แล้วช่วงหยุดยาวแบบนี้หลายคนไปเที่ยวที่อุบลราชธานี
เพราะว่าเขามีพัทยาน้อยหรือว่าเขื่อนสิรินทรนั่นเอง
ก็จะเป็นแ พกลางน้ำ คนก็ไปนั่งกินข้าวกันปรากฏคุณผู้ชม ค่ะ อ่า
มีเด็กจมน้ำเด็กจมน้ำหายไปเลย
ต้องงมกันพยายามจะช่วยเหลือชีวิตน้องคนนี้ไปดูหน่อย
คุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามมาตั้งแต่ห้องข่าวหัวเขียวเนี่ย
แล้วเราบอกว่ามีวัยรุ่นตีกันที่พัทยาน้อยคือจุดนี้เลยนะ
ที่เดียวกันนี้นะ ที่เดียวกันนี่เลยครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับคลิปนี้ที่เห็นเราตัดมาจากความยาวเต็มคือเก้านาทีครับ
พวกเขาช่วยกันลงไปจากลงไปในน้ำเนี่ย
งมค้นหากันอยู่ห้านาทีก็มีคนส่งสัญญาณบอกเจอแล้วเจอแล้ว

แต่เชื่อว่าน่าจะปลอดภัยพี่เบิร์ต

เด็กผู้ชายวัยรุ่นคนที่ตกลงไปในน้ำ
เขามีสติฟื้นกลับขึ้นมาได้ครับ

นี่แหละฮะก็ช่วยกันอุ้มส่งโรงพยาบาลไป
สำหรับพัทยาน้อยหลายคนก็รู้กันดี

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในภาคอีสาน

นอกจากจะไปนั่งทานอาหารแล้วนะ
เด็กหรือผู้ใหญ่ลงไปเล่นน้ำได้
แต่ถ้าลงไปควรจะมีห่วงยางดำแบบนี้

มีอุบัติเหตุคนตกน้ำจมน้ำกันแทบทุกปีเลย